พูดแบบนี้ว่าเอาจริงๆยังแม้จะรู้เรื่อง ดี เอ็น เอ แล้วว่าน้องต่อเนี่ยตรงกับตัวเขาเขาตกใจนะแต่ก็ไม่ได้มั่นใจนะว่าน้องต่อเป็นลูกของเขาหรือเปล่าแต่ไอ้เรื่องที่มีความสัมพันธ์กับนิ่มเนี่ยยอมรับเอาจริงๆเขาก็เคยยอมรับกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรามาก่อนหน้านี้บอกว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนิ่มจริงๆแล้วก็ยืนยันว่าป้องกันมาตลอดตอนหลังก็เหมือนมาเปลี่ยนอีกว่าเออก็มีที่ไม่ได้

ว่าถ้าเจอตัวน้องต่อจะขอตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พุทธบอกแบบนี้เลยและถ้าสุดท้ายน้องต่อไม่ใช่ลูกของเขาเขาก็ยังยินดีที่จะเลี้ยงน้องต่อต่อไปเหมือนลูกของตัวเองเพราะเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่ต้น อืม
เอาเป็นว่าตอนนี้พุทธบอกขอให้เจอตัวน้องก่อน
และภาวนาขอให้น้องรอดปลอดภัย
ขณะที่นิ่มแม่ของน้องต่อนะคะ
แม่คือนิ่มเนี่ยยังคงยืนยันอยู่ตลอดเสมอ

ส่วนคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นอะย้อนกลับไป
แม่ของพุทธค่ะป้าจำเนียน
ป้าจำเนียนเนี่ยพูดอย่างนี้เลยนี่
จำเนียนบอกเลยว่าแม่เชื่อนะคุณนักข่าว
ต่อเป็นลูกของลุงแจ้แต่
แต่ถ้าถามแม่ว่าแล้วจะยังไง
จะรู้สึกยังไงจะไม่รักต่อเหรอเปล่านะ
แม่พุทธบอกนะบอกว่ายังรักและเอ็นดู
น้องต่อรักเหมือนหลานเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเห็นมาตลอดแต่สำหรับนิ่มลูกสะพ้ายบอกเลยนะ
ถ้าเรื่องทุกอย่างนี้มันจบเจอตัวน้องต่อเมื่อไหร่
จะตัดขาดนิ่มและจะไม่ให้นิ่มอยู่ที่นี่
แล้วจะให้พุทธตัดขาดจากนิ่มด้วยเพราะตั้งแต่เขาคบกัน
มีแต่เรื่องให้แม่คอยปวดหัวแม่พูดประโยคนึงนะคะ
บอกฝากไปถึงนิ่มนะตัวนิ่มเองทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
แต่ทำไมไม่ยอมพูดออกมาอยากให้นิ่มกับพุทธเนี่ยพูดความจริง
ลูกเนี่ยหายไปทั้งคนไม่ต้องไปโทษใครหรอก
มีแต่นิ่มที่รู้แต่ปากแข็งไม่ยอมพูด
คนอุ้มไปจะไม่รู้ใช่หรือ แล้วมาโทษคนในบ้านมั่งโทษพี่ป้าน้าอามั่ง
ทำนองอย่างเงี้ยใครจะมาเอาไป
พุทธก็เหมือนกันเนี่ย รักแม่ถ้าแม่ไปถามก็ต้องเชื่อแม่
แม่รักเป็นห่วงลูก แม่อยากถามลูกแม่นะ
หนูทำอะไรกันอยู่ลูกพูดให้แม่ฟังสิ แม่อยากรู้
แม่ดูมีความมั่นใจนะแม่ของพุทธดูมีความมั่นใจว่าทั้งพุทธและนิ่มรู้ดีที่สุดว่าต่ออยู่ที่ไหนแล้วหายไปได้ยังไง
จะคล้ายๆกับที่บิ๊กโจ๊กพูดจำได้ไหม ท่านบิ๊กโจ๊กพูดอะตอนนั้นอะที่บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยแหละรู้ดีที่สุดแต่แค่ยังไม่มีใครพูดออก ใช่
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีคุณผู้ชมจำได้ไหมคะวันก่อนคือมีการนำตัว พุทธกับนิ่มเนี่ยคือจะเอาไปเข้าเครื่องจับเท็จ
การเข้าเครื่องจับเท็จนะคุณผู้ชมครับผลเนี่ยอย่างที่ขวัญบอกไปเมื่อวานตอนอ่านข่าว
ว่าเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีวิธีการจะมีพวกอุปกรณ์อะไรก็ตาม
ติดตามตัวของคุณมันจะวัดเรื่องของความดันโลหิต

จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยยิงคำถามไปละแต่ละคำถาม
แล้วคุณต้องตอบ มันจะมีกราฟขึ้นเลยนะ ครับ
เป็นระดับระดับทีนี้เรื่องนี้ค่ะ
เขาบอกว่ากราฟของพุทธปรากฏเส้นกราฟที่มันพุ่งขึ้น
แล้วดูผิดปกติ ช่วงที่ถูกถามคำถามแทงใจ
อย่างเช่นคำถามว่า เรารู้เห็นเกี่ยวกับการหายไป
ของน้องต่อหรือไม่ ซึ่งพุทธจะต้องตอบคำว่า อืม
ใช่หรือไม่ใช่ เขาบอกว่าตรงนี้แหละ ครับ
คือลักษณะกราฟผิดปกติ เออคล้ายๆแบบนั้นหัวใจเต้นแรง อ่า
แต่แต่พอถามพุทธพุทธก็บอกว่าไม่ได้ตื่นเต้นนะ
เพราะเอาจริงพูดความจริงไปหมดแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่แล้วยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ
เช่นเดียวกับนิ่มค่ะที่ก็ยอมรับว่ากังวลใจเรื่องนี้
แต่ไม่ได้เครียดส่วนเรื่องของการตามหาตัวน้องต่อ

ก็คือทางตำรวจสภ.บางหลวงมีการทำหนังสือ
ไปขอกำลังเสริมจากตำรวจโรงพักใกล้เคียง
ไม่ว่าจะเป็นสพกำแพงแสนสพดอนตูม
สภ.บางเลนสี่และสภ.กระตีบค่ะเข้ามาปฏิบัติการร่วมภารกิจกำลังเสริมร่วมกัน
เพื่อทำการค้นหาและจะขยายพื้นที่ออกไปอีกสี่กิโลเมตร
และคุณผู้ชมคะมีเบาะแสใหม่นะคะที่ไทยรัฐทีวีของเราได้มาเพิ่มเติม
ลองดูค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดของวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ในช่วงเวลา เจ็ดโมงสามสิบสองนาทีตอนเช้า ภาพนี้ปรากฏออกมาว่า
มีผู้ชายเสื้อเหลืองขี่มอเตอร์ไซค์และมีคนซ้อนท้ายไปด้วย
เขาบอกว่าถ้าลองสังเกตดีคนที่นั่งอยู่ด้านหลัง
เหมือนอุ้มอะไรบางอย่างอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นการยืนยันว่า
นั่นคือเด็กหรือนั่นคือน้องต่อส่วนผู้ชายเสื้อเหลืองนี้
ด้วยความที่ว่ามันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ไปตรงกับที่นิ่มพูดคือ
เหมือนมีคนเสื้อเหลืองมาอุ้มลูกไปตอนหลับจำได้ไหม
คลับคล้ายคลับคลาแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้
ต้องรอตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าเพราะถ้าเกิดสมมุติว่า
เขาใครก็ตามที่เป็นคนที่ตามภาพนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้องออกมาชี้แจง
ถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง กับเรื่องนี้บางคนบอกว่าเห็นเหมือนขาเด็กโผล่ออกมา
ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะเนอะ อืมเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้นี่
อยู่ก่อนถึงบ้านน้องต่อประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลา
ที่น้องหายตัวไปอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมามีมอเตอร์ไซค์ของพุทธ
กับนิ่มขี่ผ่านมาหลังจากนั้นค่ะเพื่อไปทำการแจ้งเรื่องนี้
กับตำรวจที่ป้อมนั่นเองค่ะเขาบอกว่าท่าทีของพุทธตอนที่มานี่
นี่เป็นกล้องที่ป้อมนะคะค่อนข้างเครียดแต่นิ่มเนี่ยยังดูเฉย
นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่เราเอามาบอกให้คุณผู้ชมได้
ตามความคืบหน้ากันแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกแหละตอนนี้คนก็สงสัย
แม้ว่าจะสงสัยนะคะในตัวเอาพูดตรงๆนะ สงสัยในตัวพ่อกับแม่ของเด็กแต่อืม
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดมันคือการตามหาตัวน้องต่อให้เจอ
แล้วกลับมาแบบปลอดภัยนั่นแหละค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่นักข่าวรวมไปถึงชาวเน็ตมีการตั้งข้อสงสัยนะคะ
อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการตอบคำถามของพุทธ
เวลาระยะสายตาในการมองนักข่าวหรือว่าในการให้สัมภาษณ์
เขามักจะมองพื้นอยู่บ่อยตามภาพนี้เลย
แล้วก็มีนักจิตวิทยารวมไปถึงนักวิเคราะห์พฤติกรรมต่างเนี่ย
เขาก็มีการสังเกตอย่างที่บอกไปว่าตั้งข้อสังเกต
คุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้กล่าวหาเขาตั้งข้อสังเกตว่าในการตอบคำถาม
แต่ละครั้งของคุณพุทธเนี่ยจะมักจะหลบตาแล้วก็ก้มต่ำ
อาจจะมีบางช่วงจังหวะที่เขาจะแบบลืมตาแล้วก็มองตอบโต้บ้าง

ก็ให้ตำรวจทำงานกันไปแล้วก็เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ว่าความจริงมันเป็นยังไงเพราะความจริงมันก็มีเพียงหนึ่งเดียวแหละครับ
อยากให้เรื่องนี้คลี่คลายเร็วแล้วก็อยากให้น้องต่อกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ